เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน
อยากพาคุณชนะเนี่ยไปเที่ยวไปดูกันหน่อย งั้นไปเลย
พาไปที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทองนะคะ
วัดแห่งนี้เนี่ยเขาสร้างเมนเผาศพ สร้างเมนเผาศพ
ใช่ดิฉันอยากพาคุณ ก็เลยจะพาผมไปเที่ยวเมน
ถูกต้องเอาเดี๋ยวพาไปดูรับรองว่าอยากไปเที่ยวแน่นอน
เพราะว่าเมนเผาศพที่วัดแห่งนี้นะยิ่งใหญ่สวยงามอลังการมาก
มีทั้งลิฟต์มีทั้งบันไดเลื่อนนะคะคุณ

เออนี่คือเมนสูงสามชั้นนะคะอยู่ที่วัดชัยมงคลตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองอ่างทอง
โดยสร้างเป็นสาราอเนกประสงค์นะคะเพราะว่าวัดเนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างแคบ
ประตูด้านหน้าสาราใช้ระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ
พร้อมกับลิฟท์ที่ให้บริการขึ้นลงสูงสามชั้นนั่นเองค่ะ
และนอกจากนี้นี่บันไดเลื่อนค่ะสำหรับขึ้นลงระหว่างชั้นหนึ่งและชั้นสอง
นะคะ ใช่เห็นไหมล่ะบอกแล้วคุณเห็นแล้วเนี่ยคุณอาจจะอยากไปก็ได้ อารมณ์เหมือนเดินห้างเลย ไปร่วมงานอะไรอย่างงี้ใช่ ไหม เออ ไปวัดด้วยถ้าทำบุญ ก็ ไปวัด ไง ไปทำบงทำบุญแล้วก็ไปดูด้วยนะคะ
ไทยขนาดใหญ่ด้านล่างเนี่ยเป็นห้องโถงโล่งนะคะ
เพื่อใช้ประกอบกิจของสงฆ์รวมถึงกิจกรรมของพุทธศาสนิกชนด้วยนะคะ
มีลิฟต์มีบันไดเลื่อนอำนวยความสะดวกแก่ผู้สูงอายุ
เพื่อไปยังชั้นสองซึ่งเป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลศพ
โดยจะติดตั้งเตาเผาศพไร้มลพิษทั้งหมดสองเตาด้วยกันนะคะ
ส่วนที่ชั้นสามค่ะเป็นสาลาที่ใช้ทำห้องเย็นเอาไว้
เพื่อเก็บศพรอการเผาแล้วก็ที่ยอดเมน
ก็จะมีการสร้างปรางครอบเอาไว้อย่างสวยงามด้วย
สร้างขึ้นมาทั้งหมดนี้เพื่อลดความน่ากลัวของชาวบ้าน
เนื่องจากว่าวัดนี้มันอยู่ในชุมชนนั่นเอง

ดีมากเหมาะสำหรับผู้เท่าผู้แก่นะครับ
ผู้สูงวัยเนี่ยเวลาต้องเข้าวัดแล้วก็ไป

ใช่ผู้สูงอายุ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าต่าง เดินไม่ไหวก็ขึ้นลิฟต์
เพราะว่ามันมีทั้งหมดสามชั้นไงก็ต้องใช้บันไดเลื่อนอำนวยความสะดวกนั่นเอง